กระทรวงการคลังบอกว่าช่วงตั้งแต่วันที่สี่เมษายน

เปิดโอกาสให้ประชาชนไปแก้ไขข้อมูล
หรือว่ายกเลิกการรับเงิน ห้าพัน บาท
ปุ่มยกเลิกคุณผู้ชมที่ผ่านมา
คนไปกดยกเลิก หกแสนหนึ่งหมื่น
เฉลี่ยแล้วรวมเจ็ดหมื่นหกพันคนต่อวัน

เรารีบไปกดยกเลิกก่อนดีกว่าก็กลัวความผิด
สละให้คนที่เดือดร้อนจริงนะฮะ
ส่วนคนที่ลงทะเบียนไว้ยังมีจำนวนอีกทั้งสิ้น

แล้วก็กระทรวงบอกว่าจะทำงานให้เร็วที่สุด
และมีผู้ที่ผ่านคัดกรองแล้ว สองล้านสองแสนคนนะครับ
ในส่วนของวันที่แปดถึงสิบเมษายน
จ่ายไปแล้วหนึ่งล้านสี่แสนบาท
จะเหลือ๑ล้านสี่แสนคน
จะเหลือ สองแสน คนที่เขาบอกว่าลงทะเบียนไป
แต่ว่าบอกชื่อบัญชีธนาคารไม่ตรงกับชื่อของตัวเอง
ก็เลยเป็นกลุ่มคนที่ยังมีปัญหาอยู่อีกสองแสนคน
ใครที่ทำงานก็ให้เวลาด้วยนะ

ทีนี้คุณผู้ชมฟังจากเรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน บาทมาแล้ว
ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยดีกว่าค่ะเป็นเรื่องดี
มากันนี่ยิ่งกว่าจักรวาลมาเวลอีกนะ
เพราะว่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
แล้วก็มีคนใจบุญคนใจดีมารวมตัวกันที่สมุทรสาครค่ะ
เนื่องจากทั้งผู้ว่าเองนำทีมข้าราชการพ่อค้าประชาชน
แล้วก็ยอดมนุษย์ออกมาทำความสะอาด
ในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสีก็เป็นประธานเปิดกิจกรรม
ทำความสะอาดสถานที่ราชการสถานประกอบการ
แล้วก็บ้านเรือนประชาชนที่บริเวณตลาดทรัพย์เจริญ
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็จะมีฝ่ายปกครองมีเจ้าหน้าที่อสม.
มีประชาชนมาเข้าร่วมด้วย
จัดทำพร้อมกันทั่วทั้งจังหวัดเลย
เพื่อขจัดโควิดสิบเก้าให้หมดไป
นี่เขาถือป้ายเลยนะไม่แพ้แน่นอน

นี่แบบนี้นะคะ ใช่ เออ ฮีโร่ถือป้ายเองเลยสิ สไปเดอร์แมนถือเลย
ผู้ว่าบอกว่าอยากให้ทุกคนอดทน
แล้วก็เชื่อว่าชาวสมุทรสาครจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้
พอหลังจากเปิดงานเสร็จแล้วถึงเวลาของเหล่าบรรดา

มีอะไรบ้างเนี่ยมีสไปเดอร์แมน
มีไอรอนแมนมีซุปเปอร์แมนมีแบทแมน
ใช่แล้วก็มีทอเทพเจ้าสายฟ้านะคะ

ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อรอบตลาดทรัพย์เจริญ
แล้วก็ที่บริเวณหน้าบ้านหน้าชุมชนเนี่ยนะคะ
กิจกรรมนี้เนี่ยหกยอดมนุษย์เขาปล่อยพลังกันแบบอื้อหือ

คือมีแรงเท่าไหร่ใส่ไปแบบไม่อั้นเลย

เพราะว่าอยากหยุดเชื้ออยากฆ่าเชื้อโควิด

ใช่ เอาโล่ไปทำความสะอาดอยู่